ลักรถจักรยานยนต์สักคันนึงเนี่ยคุณคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
กี่นาทีกี่วินาที สักครึ่งชั่วโมงอะไม่รู้สิ
นี่คืออ่านข่าวมาก็ดูนะคะสถิติที่ผ่านมาก็สักประมาณครึ่งชั่วโมง
เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้มีโจรคนหนึ่งใช้เวลาขโมยรถจักรยานยนต์
พฤติการของเขานะกล้องวงจรปิดถ่ายไว้ได้แล้วก็นับเวลา
รวมทั้งหมด สิบสอง วินาทีค่ะ สตาร์ทแล้วเดี๋ยวหนีไปเลย
ช่ำชองและเชี่ยวชาญมาก เออมีคำหนึ่งไหม อายูเทิร์นหายไปเลยแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนร้ายเข้ามากันสามคนก่อนนะสบโอกาสรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมันจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลท่าวังอำเภอเมือง จอดรถจักรยานยนต์ของตัวเองไว้ด้านหน้า
ลงมาใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างเสียบเข้าไปที่ช่องกุญแจ
บิดไปบิดมาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็ไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมด สิบสอง วินาทีเท่านั้นเอง คนร้ายขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างได้ไปเลย
ชื่อว่าคุณวิจิตวิบูลบอกว่าจอดรถคันนี้ ไว้ตรงนี้แหละเป็นหน้าบ้านของตัวเอง
ล็อกรถตามปกติเลยนะแต่ช่วงเช้าสามตุลาคม
ตื่นออกมาอ้าวรถมันหายไปไหน
ไปดูกล้องวงจรปิดค่ะเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมาสามคน
มาทางจากถนนราชดำเนิน
ก่อนขับผ่านหน้าร้านไปแล้ว
ครู่หนึ่งคนร้ายสองคนเดินมาที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่คาดว่าจะเป็นไขควงไขกุญแจ
คนร้ายก่อเหตุ สิบสอง วินาทีย้ำนะคะ เวลาน้อยมากนะคะ
หลบหนีไปทางถนนอ้อมค่าย
เจ้าของรถเขาคิดว่าเป็นแก๊งคนร้ายที่เป็นมืออาชีพ
เอาภาพนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ให้รางวัลคนที่แจ้งเบาะแส
เพราะกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้เขาไม่ได้ปิดบังใบหน้าเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าใครแจ้งเบาะแสเอาไปเลย สองพัน บาท
เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรถและติดตามตัวคนร้ายนะคะ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและติดตามเส้นทางการหลบหนีค่ะ